ค่ะ มาดูข่าวดีๆที่น่าชื่นใจนะครับคุณทวดห้าแผ่นดินเนี่ยนะฮะ ท่านยังแข็งแรง ครับ
ครับทุกวันนี้เดินได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับแล้วก็อายุนะครับรวมถึงร้อยสามปี
อยู่ที่บ้านบ่อแพรหมู่สิบสองตะบนท่าช้างอำเภอบางกลับจังหวัดสงขลาครับ
ชื่อว่านายเหลาะหมัดสิรินะครับเกิดเมื่อปี สองพัน
หากนับอายุแล้วนะครับท่านเป็นคุณทวดห้าแผ่นดิน
นับอายุได้ถึงหนึ่งร้อยสามปี
คุณทวดเหลาะหรือว่าที่ชาวมุสลิมเรียกท่านว่าโต๊ะชายเหลาะนะครับ
ปัจจุบันสุขภาพร่างกายท่านแข็งแรงมากคือหูตาก็ฝ้าฟางไปตามวัยนะฮะ
มีแค่นั้นแต่ดูการเดินเหินสิครับนะฮะ
ท่านยังเดินเหินได้อย่างมั่นคงโดยไม่ต้องใช้ไม้เท้า
ที่สำคัญท่านเป็นคนอารมณ์ดีครับยิ้มให้กับทุกคนที่มาเยี่ยมที่บ้านท่าน
ตลอดชีวิตของคุณทวดเหลาะไม่เคยเข้าโรงพยาบาลครับทุกวันยัง ถือจอบนะครับ
ไปปลูกผักสวนครัวที่ข้างบ้านเอาไว้กินเองนะครับโดยยังยกจอบขุดดินถางย่า
อย่างคล่องแคล่วแบบนี้แหละฮะแล้วก็อาจจะแข็งแรงกว่าคนที่อายุ
น้อยกว่าท่านแบบผมด้วยซ้ำไปนะฮะ
นายดนกิบหลีหมัดสิริอายุหกสิบปีหรือว่าบังกิฟนะฮะ
ลูกชายคนสุดท้องเล่าบอกว่าคุณพ่อแข็งแรงมาก
เคยได้รับรางวัลผู้สูงอายุที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไม่มีโรคประจำตัวไม่เคยเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสือ
หรือเข้าโรงพยาบาลกินได้ทุกอย่างแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวัน
ช่วยเหลือตัวเองได้ปกติทั้งกินอยู่นอนหลับแม้จะอยู่บ้านคนเดียว
และเป็นคนอารมณ์ดีมากไม่เครียด
บังกิฟต์เล่าบอกว่าคุณพ่อมีลูกหกคนนะคนโตเจ็ดสิบแล้วนะ
แต่ลูกเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับสองคน
ลับที่คุณพ่อแข็งแรงแม้ว่าจะอายุถึงหนึ่งร้อยสามปีแล้วนะครับ
คือ กินผักกินปลา สมัยก่อนทำไร่ทำนานะครับ
ปัจจุบันก็ยังคงหยิบจอบออกไปปลูกผักอยู่ข้างบ้านนะครับ

เพราะท่านเป็นคนที่อยู่เฉยไม่ได้นะครับ
ทำให้ร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
คุณทวดเหลาะเล่าบอกว่าสมัยก่อนทำนานะ
เลี้ยงวัวสมัยนั้นวัวตัวละเท่าไหร่รู้ไหม
ค่ะ สามสิบห้าบาท สามสิบห้าบาท

แล้วต้องแบกไม้จากตัวเมืองหัดใหญ่นะครับ

รวมระยะทางกว่าสิบกิโลเมตรแล้วก็กล่าวทิ้งท้ายนะครับ
อะ มาเยี่ยมใหม่ไม่ต้องมีของมาฝากก็ได้
ขอแค่รอยยิ้มเปื้อนหน้ามาก็พอ
ดูหัวจิตหัวใจท่านนะครับ อายุยืนจริงๆฮะ ค่ะ คิดดีอย่างนี้ไง
สุขภาพจิตดีสุขภาพกายเลยดีด้วยนะคะ